ติดตามข่าวใหญ่ข่าวดังกันต่อหวย สามสิบ ล้าน

ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องราวกันต่อนะคะ
ก็คือเรื่องของการที่เขามองว่า
มีคนมีสีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง

ถึงทำให้ช่วงแรกภาคเจ็ดนี้ออกมาบอกว่า
ลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชา
ว่าถ้ามีนายตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจริงจะต้อง นำตัวมารับโทษ
แต่คนที่จะต้องดำเนินการจุดแรกเลยก็คือกองปราบจะต้องมาร้องทุกข์กล่าวโทษก่อน

ขณะที่ดรโต้งอันนี้เป็นหนึ่งในพยานฝั่งของครูปรีชานะครับ

เริ่มแล้วมหากราบหวยสามสิบล้านภาคสอง

หลังจากที่สารอาญารัชดาพิเศษ

และทั้งสองคนคาดว่าน่าจะกลับกาญจนบุรีแล้ว
รโต้งผู้ให้การสนับสนุนฝ่ายของครูปรีชา

มหากราบหวยสามสิบล้านภาคสองเริ่มขึ้นแล้ว

เพราะว่าโปรยออกมาแบบนี้มันน่าสนใจ
แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากด้วย
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริง

ดรโต้งอธิบายบอกว่า
หมวดจรูนเพราะว่าหมวดจรูน

ซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าคนใด
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้ทุกคน
เขาก็ยืนยันบอกว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

พยานแวดล้อมชี้ชัดตั้งแต่ต้นทาง
จากกองสลากชัดเจน
โดยหมวดจรูนมีการกดดันพยาน

ด้วยการแจ้งจับแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่

ให้อดีตนายตำรวจเกินราคา

แต่แม่ค้ายืนยันว่าขายหวยเกินราคาจริง
แต่ที่ขายเกินราคาก็ไม่ได้ขายให้กับหมวดจรูนนะ

คดีนั้นถูกเปรียบเทียบปรับ
คนละห้าพันบาทสำหรับแม่ค้า

ไม่ได้ขายให้กับหมวดจรูนเหมือนเดิม

ได้ออกคำสั่งไต่สวนฉุกเฉิน
และสั่งอายัดเงินที่เหลือไว้ทั้งหมด

ซึ่งหมวดจรูนเบิกไปแล้ว ห้า ล้านบาท
โดยหมวดจรูนไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานไปแสดงว่า

เราได้เห็นความจริง
อ่า ประเด็น
หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้เห็นความจริงว่าคนหนึ่งเนี่ย เป็นเจ้าของหวยจริง
ยืนยันว่ามีการซื้อขายหวยจริงกับอีกคนหนึ่งเนี่ย ยืนยันไม่ได้ นะครับว่าซื้อหวยมาจากไหน นะครับ
แต่คนที่ยืนยันว่าซื้อหวยได้เนี่ยจากไหนอะไรยังไงเนี่ยกลับเป็นผู้ต้องหาแจ้งความเท็จ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าในเรื่องนี้เราเห็นชัดเจน
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่าเรื่องนี้มีการฟ้องร้องต่อศาลแพ่ง
เพิ่งมารู้กันหลังจากที่ ผมออกมานี่แหละนะฮะ
เพิ่งมารู้กันว่าคดีนี้มีการฟ้องร้องไปทางแพ่งและมีการอายัดทรัพย์ไปแล้ว
แล้วก็จนถึงขณะนี้วันนี้นะครับผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ย
ที่ถูกอายัดไว้นะครับก็ไม่สามารถเอาหลักฐานอื่นใด
ไปแสดงต่อทางศาลได้ นะครับว่าทรัพย์นั้นน่ะ เป็นของตนเอง
แล้วก็ศาลศาลก็ยังไม่ได้ถอนอายัดอันนี้ก็คงเราก็คงเห็น นะความจริง

ด้านการดำเนินคดีเกี่ยวกับนายตำรวจที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

ทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป

กับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี

บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประสาน

ซึ่งเป็นผู้ทำคดีนี้
ให้เข้ามากล่าวโทษร้องทุกข์

โดยเท่าที่ทราบอาจจะต้องรอ
เพราะว่ากระบวนการจะต้องรอในเรื่องของ
คดีอาญาเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับเจ๊บ้าบิน

ถึงจะไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดี

คือตอนนี้ยังคงจำเป็นต้องเชิญพยานบุคคล
ทั้งพยานปากใหม่และพยานปากเก่า

ก็ต้องเรียกย้อนสอบอีกสักประมาณสิบราย
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น

มาให้ผักปากคำกับพนักงานสอบสวนกองปราบ

ต้องสอบพยานเกี่ยวกับเรื่องของครูปรีชา

และถึงจะเป็นเรื่องของตำรวจนะฮะ
ซึ่งกองปราบเองก็ยังไม่ได้ยืนยัน
ว่าจะเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อปป

ก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของทางกองปราบราม
ปราบรามก็ยืนยันว่าขอทำสำนวนในคดีนั้นให้เสร็จก่อน
ถึงจะมาถึงเรื่องของตำรวจต่อไป
ทั้งนี้ตามขั้นตอนเมื่อมีการแจ้งดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
ก็จะต้องมีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดี
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
จากนั้นก็จะสรุปสำนวนส่งให้สำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชเป็นผู้ชี้มูลความผิด
ภายใน สามสิบ วันนี่คือขั้นตอนการดำเนินการเกี่ยวกับ
ตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ต้องสอบทีหลังเพราะเขาบอกว่าต้องรอพยานหลักฐาน
พยานต่างว่ามีหลักฐานชัดเจนถึงตำรวจคนไหนบ้างหรือเปล่า
ถึงจะส่งปปทนะฮะและวันนี้ต้องดูนะฮะ
เพราะมีการประชุมกันนะครับคณะทำงานห้ามีนาคม
จะประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในคดีหวย สามสิบ ล้านนะครับ